คุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากในโลกออนไลน์นะคะหลายคนเห็นแล้วถึงกับช็อกเลย
เพราะว่ามีเจ้าอาวาสเหมือนเป็นวัดป่าแห่งหนึ่งอะค่ะเขาสอนญาติโยม
มันเป็นคลิปออกมาเป็นคลิปเสียงเลยนะคะว่าเสพเมถุนยังไงให้ได้ขึ้นสวรรค์
วิธีการร้องต้องร้องยังไงให้ได้บุญไปสอนญาติโยมให้เสพเมถุนแบบนี้ค่ะ
โอ้โหหลายคนวิภาควิจารณ์หนักมากว่านี่ใช่กิจของสงฆ์ไหมใช่หน้าที่ของพระหรือเปล่า

เด้งหน้าเด้งหลัง เออแล้วก็ร้องเพลงโอ้ย โอ้ยเห็นไหม

พอเราปฏิบัติตามปั๊บ เป็นไง

แต่ข้างในมันเหี่ยวมันแห้งอะเห็นไง
นี่ขนาดจกแล้วยังไม่มีน้ำอะ เอาขอเสีย
เสียงของของพระรูปเนี่ยนะฮะแต่ว่าเป็นคลิปเสียงแต่เป็นเสียงของพระรูปนี้จริงๆ เราตามเจอตัวแล้วด้วยนะครับ ค่ะ ใช่ค่ะเป็นคลิปเสียงที่เผย
แพร่ในเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าวัดป่าเนื้อนาบุญหลวงตากรัญญาที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็เอาเท่าที่คุณผู้ชมได้ฟังเลยอะเอาสอนเรื่องเซ็กส์พูดง่ายๆ เรื่องกามเรื่องเซ็กส์ อธิบาย เออ สอนญาติโยมมีเพศสัมพันธ์ ว่าควรจะทำท่าไหน
ท่าไหนแล้วก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จนะเอ่อ
เขาใช้คำว่าได้มรรคผล ท่านถึงขั้นร้องให้ฟังด้วยนะว่าต้องร้อง นู่นบรรลุนี่
ก็เหมือนถ้อยคำสุดท้ายที่เราตัดมาให้ฟังความจริงคลิปมันยาวกว่านี้

พูดตรงว่าใครฟังก็ต้องบอกว่าโอ้โหอะไรนี่มีคำสอน
เขาสอนกันอย่างนี้ด้วยเหรอเป็นพระสอนญาติโยม

เอ๊ะไม่แน่ใจว่านี่อยู่วัดอยู่โรงเรียนอยู่สุขศึกษา

เป็นสำนักสงฆ์ค่ะที่จังหวัดศรีสะเกดนะคะ ครับ
ซึ่งทีมข่าวเราตรวจสอบไปก็พบ
คลิปข้อมูลระบุบอกว่าคลิปเหล่านี้เนี่ย
เป็นคลิปบรรยากาศในงานฉลองมงคลสมรสอริยบุคคล
วันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมปีหกสามค่ะ

ทุกคนใส่ชุดสีรุ้งสีสันสดใสหมดเลย
นี่ก็คือสำนักสงฆ์แห่งเดียวกับที่
มีคลิปเสียงที่เขาสอนญาติโยมเรื่องการมีเพศสัมพันธ์

ท่วงท่าอะไรต่างเนี่ยแต่นี่เป็นงานของเขา
เป็นงานเขาบอกว่าคลิปเสียงนั้นมันมาจากงานนี้แหละ
คืองานที่เขาตั้งชื่อว่า
งานมงคลฉลองมงคลสมรสอริยบุคคลนะคะ
ญาติโยมก็หนีเขาต่อคิวกันทยอยเข้าไปถวายของให้พระนะคะ
แล้วก็มีคลิปร้องรำทำเพลงรอบองค์พระด้วย
ดูก็สนุกสนานดีอะค่ะซึ่งเราก็ไปหาที่มาแล้วนะ
แล้วก็มีคนยืนยันให้เราแล้วด้วยว่าคลิปนี้เนี่ย
เป็นกิจกรรมที่วัดป่าเนื้อนาบุญในจังหวัดศรีสะเกดจริง
ถวายเป็นคู่อนุโมทนา คุณพ่อฉันชอบฟังข่าวฉันกับพี่สาวไม่สนใจ ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนา ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาบางทีก็บ้าฟังไปร้องไป เจ้าทรานซิสเตอร์ความน่ารักฉันมา

มีแสงสีมีดนตรีเต้นกันสนุกสนาน

ไม่แต่งานวัดเนี่ยเขาก็พระท่านก็จะอยู่ในส่วนของพระอะไร

หลวงพ่อที่ไปสอนเขาเนี่ยเรื่องท่วงท่าการมีเพศสัมพันธ์
นี่ฮะ คือจะบอกว่าเหมือนงานวัดนี่คืองานวัดญาติโยมเขามีส่วนของกิจกรรมของงานนะ พระ เจ้าอาวาสอะนะ ค่ะ
ก็อยู่ในในวัด อันนี้คือใน
กุฏิแต่ว่านี่ นี่อะไรเนี่ย จับไมค์ด้วยนะ ขึ้นมาเต้นแบบว่าไม่แคร์ไม่ไม่แคร์ชุดที่ใส่เลยอะค่ะ
ก็ดูชุดของแกเองสินะใช่ไหมเอาอะไรมาคลุมศีรษะ
ส่งใส่เสื้อนุ่งจีวอนอะไรก็ไม่รู้
แล้วก็เนี่ยญาติโยมก็แม่ญาติโยมก็เนอะ
ก็ชื่นชอบอะค่ะก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะ
ให้ภาพมันอธิบายกันแล้วกันครับท่านผู้ชมครับ
นี่ค่ะตอนแรกจริงมีจังหวะหนึ่งที่เขาบอกว่า

พระก็ดูเหมือนจะอยู่นิ่งดูสำรวมอยู่ดีสักพักนึง
มันไม่ไหวอะลองดูก่อนนี่พระก็อยู่นิ่งนะ
ญาติโยมแกก็เต้นกันสนุกสนานกันไปสักพักนึง

อืม
นี่ค่ะเริ่มทนกระแสดนตรีไม่ไหว

เป็นภาพที่ไม่เคยเห็นนะคะนะ
เขาบอกว่างานนี้เนี่ยนะคะคือชื่องานฉลองมงคลสมรสอริยบุคคล
คำว่าอริยบุคคลในความหมายของเจ้าอาวาสวัดนี้

ทีมข่าวเราก็ยังไม่แน่ใจว่าตกลงมันคืองานยังไง
แต่งงานปาร์ตี้ร้องรำทำเพลงสนุกสนานหรืออะไร
และทำไมทุกคนต้องใส่เสื้อสีรุ้ง
แล้วคนที่แต่งกายคล้ายพระสงฆ์ที่เต้นกับญาติโยมคือเจ้าอาวาสใช่ไหม
ทำไมทุกคนต้องยืนเป็นคู่มาเป็นคู่

วัดป่าเนื้อนาบุญหลวงตากรรณญาด้วยนะฮะ

ท่านผู้ชมครับไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง
ทั้งเรื่องของกิจของสงฆ์เนี่ยนะ
การแต่งกายของสงฆ์ท่าทางท่วงท่ากิริยาต่างและ

ผู้สื่อข่าวของเราที่ศรีสะเกดนะครับไปตรวจสอบนะครับ
ทำให้พบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดป่าเนื้อนาบุญนะฮะอยู่ท้ายหมู่บ้านกอกหวานหมู่หนึ่ง
ตำบลโพศีอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษมีสถานะเป็นสำนักสงฆ์ นะ
แต่สำนักสงฆ์แห่งนี้เนี่ยเขาตั้งชื่อว่าวัดป่าเนื้อนาบุญนะครับ
นี่วันนี้ตำรวจไปเลยนะฮะตำรวจสพปรางกู่นะครับ ค่ะ
ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงหลังจากมีคลิปนี้เผยแพร่ออกไปเยอะแยะไปหมด อืม
บางงานบางคลิปจะบอกว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วใช่ไหม หก สาม ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่แต่มันก็ไม่ได้หรอกใช่ไหมเนี่ยฮะตำรวจก็มาตรวจสอบนะครับ
ที่วัดเนี่ยมีซุ้มประตูเหล็กแล้วก็มีป้ายทางเข้าเนี่ยเขียนว่า
ขวางทางเข้าเอาไว้ด้วยส่วนภาพนั้นคือภาพที่เกิดขึ้นนะฮะ
กับประตูทางเข้ามีถังน้ำขนาดสองร้อยลิตรนะครับนี่ท่อพีวีซีกั้นเอาไว้
เหมือนกับเป็นทางกั้นเข้าประตู ถังน้ำขนาดสองร้อยลิตรนี่ เอ้า
ทำอะไรคะ ทำอะไรอยู่ในนั้นอะ ทีแรกไปถึงนี่
คนนี้เขาอยู่ที่นี่เห็นไหม เอาแต่ใส่ชุดสีรุ้งนะ
ชุดเชิดนี่ใช่เลยนะ มีหลายใบด้วยทีแรกเอ๊ะ ก็เป็นญาติโยมมาสิ
ถังอะไรตำรวจก็เอ๊ะถังอะไร พอไปดูใกล้ใกล้เอาคนโผล่ขึ้นมา
โผล่กันอยู่แบบนี้เหรอคะ ก็พยายามถามทำอะไรกันเนี่ย
ไม่ตอบฮะ เอาดำลงมาอีกนี่ เห็นไหม อ้าว เออ
นี่มีทุกเพศทุกวัยเลยนะ เออ โผล่ขึ้นผลุบขึ้นผลุบลง
ร้อนหรือเปล่า เนี่ยถามไม่ตอบฮะ
ขึ้นมานิดนึงอะลงไปอีกแล้ว เอานี่อะ นี่ฮะ
จนมีลูกศิษย์ของสำนักสงฆ์เนี่ยเห็นตำรวจมา
เขาก็เลยมาเชิญตำรวจเชิญสื่อมวลชน ให้ไปด้านใน นะส่วนใหญ่ลูกศิษย์ที่นี่ก็จะแต่งกายด้วยสีสันแบบนี้
ค่ะชุดแบบนี้อืมเป็นชุดประจำสำนักสงฆ์เขาหรืออย่างไรก็ไม่รู้
ในคลิปก็แบบนี้นะ ใช่ค่ะใช่ก็คือเป็นสีรุ้งหมดเลยทุกคนอะ
ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงนะฮะผู้ชายก็มีนะครับ เสื้อผ้าเนี่ยชุดเนี่ย อืม
เจ็ดสีสีรุ้งเนี่ย ในสำนักสงฆ์นี่ตัวอาคารหลังคาของกุฏิพระโรงครัวต่าง
ก็ทาด้วยสีนี้หมดเลยนะ นี่ไงเห็นไหมนี่กุฏิ เป็นสีรุ้งเหรอคะ
แล้วเห็นไหมทงเทิงอะไรพวกนี้ นี่เป็นสีเห็นไหมกุฏิเป็นสีนี้หมด
ส้ม เนี่ย หลายๆสีสลับกันอะแต่เน้นโทนเนี้ย นี่ เป็นแบบนี้หมดเลย โอ้โ ห
เดี๋ยวคุณคือยังไงอะ เนี่ย ก็อย่างที่เห็น คือคือการไม่ยึดติดหรือเปล่า
แบบว่าเอออะไรอะไรยังไงยังไงดีอะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็สอบถามนะ
ว่าเออสำนักสงฆ์แห่งนี้เนี่ยมีพระกรรณญา หรือว่า พระ กรรณญาหรืออินทนู
เนี่ยฮะท่านเนี่ยนะ กรรณญาถาวรธรรมโมหรืออินทนู
อายุห้าสิบเก้าปีเป็นสำนักสงฆ์ใช่ไหมอ่าท่านบอกใช่นี่ฮะแล้วก็เจอนะฮะค่ะ
ท่านบอกท่านเป็นพระรูปเดียวในสำนักสงฆ์แห่งนี้
นอกจากพระรูปเดียวรูปนี้แล้ว ที่เหลือก็เป็นญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรม
พระกรรณญาวัยห้าสิบเก้าปีเป็นเจ้าสำนักสงฆ์แห่งนี้เป็นพระรูปเดียวในสำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ
พบว่าเขาจะเรียกพระกรรณญา ซึ่งเป็นประธานสำนักสงฆ์ว่า
หลวงตายาวงเล็บชื่อเต็มเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
พระกรรณญาโพธิสัตว์เจ้าแมงดาปีกเงินมีลูกศิษย์บางคน
ใช้คำนามเรียกเรียกพระกรรณญาเรียกสมเด็จเลยนะ
นี่นะฮะ แล้วก็จะเรียกญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ย
เขาไม่เรียกญาติโยมเขาเรียกอริยบุคคล
อันนี้ดิฉันจับต้นชนปลายไม่ถูกเลย
เนี่ยก็สำนักสงฆ์แห่งนี้เขาเนี่ยเขาก็มีอะไรของเขาอย่างนี้
สำนักสงฆ์มีการติดกำหนดเขตพื้นที่เฉพาะเอาไว้ด้วยนะครับ
ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้เนี่ยพระกรรณญาจะเทศสอน
ซึ่งมันผิดแผกแตกต่างไปจากการปฏิบัติตามหลักโดยทั่วไปอะ
พุทธศาสนาเราเข้าวัดเข้าวาไม่มีสอนอย่างนี้นะ
เนี่ยนี่เขตอริยบุคคลเห็นไหมมีข้อปฏิบัติ ต้องแบบนั้นต้องแบบนี้
ค่ะ เคารพ ผู้มีธรรมห้ามส่งเสียงดังห้ามสูบบุหรี่รักษาความสะ
อันนี้ก็ทั่วไป ใช่ไหมแต่ที่นี่เนี่ยคำสอนก็อย่างที่ฟังนั่นแหละ ก็ปกตินะอันนี้เนี่ยปกติ เออ
วิธีปฏิบัติอะไรของเขาเนี่ยเดินร้องเพลงเต้นลำอะไรกันเนี่ย
และที่เห็นในถังแล้วมุดขึ้นมุดลงอะถังน้ำอะ ค่ะเอ
เกิดอะไรขึ้นเขาทำอะไรกัน การมุดน้ำดับวิญญาณ
นี่คือการมุดน้ำดับวิญญาณ ดับวิญญาณใครคะ?
เป็นหนึ่งในการปฏิบัติธรรมของเขานะถังน้ำสองร้อยลิตร
เป็นการทรมานร่างกายเพื่อตัดความยึดมั่นถือมั่นทางโลก
จะต้องมีการมุดน้ำดับวิญญาณนะครับ
เราก็เลยไปคุยกับลูกศิษย์ของสำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ
เรื่องการมุดน้ำดับวิญญาณเนี่ยเป็นการทรมานร่างกาย
เพื่อตัดความยึดมั่นถือมั่นทางโลกเนี่ย
ผู้ที่เขาเป็นลูกศิษย์ที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าก่อนจะมุดน้ำลงไป
ต้องมีการอธิษฐานจิตก่อน ต้องกราบถังน้ำก่อน
ในถังไม่มีสมุนไพรไม่มีของขลังอะไรนะครับ
ก็เป็นน้ำนี่แหละนะเดี๋ยวไปดูนะฮะ
ไปฟังแล้วกันนะครับการปฏิบัติของทางสำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ

ต้องฝึกจิต ด้วยการทรมานร่างกายด้วยการมุดน้ำดับวิญญาณ
ก็คือลงไปแล้วก็อยู่ในน้ำจนกว่าจะทนไม่ไหวแล้วก็โผล่ขึ้นมา
ก็ทำแบบนี้ปฏิบัติแบบนี้อันนี้เป็นความเชื่อของเขานะ

โอ้โหน็อกนึกช็อกขึ้นมานี่ยุ่งเหมือนกันนะ

เออเอามือบีบจมูกไว้ด้วย
อันนี้เป็นหนึ่งในวิธีปฏิบัติของเขานะมุดน้ำดับวิญญาณ
หลายสิ่งหลายอย่างก็เราก็ไม่เคยเห็นหรอก ไม่เข้าอาจจะทำความเข้าใจยากนิดนึงนะคะ
เราก็เลยไปคุยกับพระกรรณญาถาวรธรรมโมหรือว่าอินทนูประธานสำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญนี่แหละว่า
เออลองลองให้ท่านอธิบายหน่อยสิ ที่มาที่ไปมันอะไรยังไงเหรอ อืม ครับ
ซึ่งเขาก็บอกว่าช่วงนี้เนี่ยวัดเนี่ยจัดงานเข้าปริวาสกรรม
ก็จะมีญาติโยมมาปฏิบัติธรรมรักษาศีลจำนวนมาก
เรื่องแรกที่เราขอถามก่อนเลยก็คือว่าไอ้เรื่องที่ท่านไปสอนให้ญาติโยมเขา
มีเพศสัมพันธ์ยังไงให้ได้ขึ้นสวรรค์หรือว่าไปสอนเขามีเพศสัมพันธ์เนี่ย
ต้องมีท่วงท่าแบบนั้นเวลาจะมีเพศสัมพันธ์ต้องร้องแบบนี้อะไรอย่างนี้

เขาบอกว่าพอรู้ข่าวไปว่ามีข่าวออกไปว่าสำนักสงฆ์สอนให้โยมเสพเมถุนเนี่ย
ตกใจมากท่านบอกไม่จริง

ท่านบอกไม่จริงเลยยืนยันที่ผ่านมานี่นะสอนให้ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยถือศีลห้า แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามาเป็นสามีภรรยามาปฏิบัติธรรมด้วยกันใช่ไหม ก็จะบอกว่าเออก็เสพเมถุนได้แต่ต้องเสพเมถุนคือเอาง่ายๆก็คือมีเพศสัมพันธ์ได้แต่ให้มีเพศสัมพันธ์อยู่แต่ในคู่ของตัวเองไม่ไปยุ่งหรือไปผิดศีล อ่าครับอืม

ท่านบอกท่านสอนแบบนี้ ส่วนเรื่องการปฏิบัติธรรมมุดน้ำในถังเนี่ย อืม
มันคือการฝึกสมาธิทรมานตัวเองในน้ำไม่ได้มีสมุนพรงสมุนไพรอะไรหรอก
ก็เป็นน้ำบริสุทธิ์นี่แหละแต่แต่เชื่อว่าคนที่เจ็บไข้ได้ป่วย
ร่างกายจะแข็งแรงขึ้นเนื้อตัวจะมีกลิ่นหอม
ลองฟังท่านดีไหมคะ อาตมาก็เลยบอกว่า ให้ ญาติโยมที่นี่อยู่ด้วยความสงบ ต่อไปเราจะปฏิบัติธรรมอย่างเดียว
เขาจะมายังไงก็เชิญเขาตามสบาย แต่อย่าไปอย่าไปว่าใครนะ ให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมเพราะตอนนี้เราอยู่ในงานปริวาสกรรมด้วย แล้วก็ขอให้ทำ ที่เราปฏิบัติให้ถึงที่สุดถึงปรารถนาคือมรรคผลพระนิพพาน อืม
และทุกคนก็ปฏิบัติก็จะมีผู้ปฏิบัติเนี่ยที่นี่เนี่ยเยอะมาก
บอกตรงๆว่าเป็นการปฏิบัติที่ไม่เคยปรากฏการณ์มาก่อน
คือปฏิบัติแล้วสามารถทำให้เปลี่ยนทุกคน จาก คนเดิมกลายเป็นคนใหม่ได้
จริงตรวจสอบดูแล้วเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นตามภาพนะคะว่าลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมเนี่ยทุกคนจะใส่เสื้อผ้าลักษณะเดียวกันคือสีรุ้ง
อันนี้ยังไม่ได้คำตอบแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพยายามลงไปตามมาให้
แล้วก็มีข้อมูลเพิ่มมาด้วยนะคะว่าคนที่มาปฏิบัติธรรมในสำนักนี้เนี่ยห้ามกินเนื้อสัตว์
ห้ามดื่มเหล้าห้ามสูบบุหรี่ให้กินข้าวกับเกลือแล้วก็มีการกินผักบ้างค่ะ
แบบนั้นแบบนี้ตัวของพระรูปนี้เนี่ยบอกว่าไม่ใช่ ไม่เคยสอนขนาดนั้น สอนแค่ว่าถ้าคู่ใครก็คู่มันก็ต้องมีให้ถูกต้องอะไรก็ว่ากันไป
แต่คลิปเสียงมันก็มีอยู่นะฮะก็ไม่เป็นไรก็ชี้แจงกันไปนะส่วนเรื่องอีกเรื่องนึงเนี่ยแม่ตรงนี้ท่านจะว่ายังไง
เดี๋ยวขอดูภาพอีกทีหนึ่งตอนที่เขาเต้นน่ะ ปฏิบัติธรรมอะที่บอกที่นี่เขาจะมีลักษณะส่วนใหญ่คือปฏิบัติสมาธิ เออนั่นน่ะสิ
เจริญจิตภาวนาใช่ไหม อ่าสมาธิ แต่เนี่ยเห็นไหมแล้วตัวท่านเองอะ
ท่านก็โยกไปกับเขาด้วย โยกไปโยกมาแล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งที่ว่าเดินนำ เดินถือไม้เท้าเรืองแสงแล้วอีกมืออีกข้างจับไม้อะ
ก็ไม่เป็นไรก็อาจจะมีเหตุผลของเขาก็ได้มั้ย อ่านี่นี่นี่ ตกลงอันนี้ใช่ใช่ไหม
อาจจะไม่ใช่หรือยังไงก็ไม่รู้เนี่ยแต่บอกมีพระอยู่ที่นี่รูปเดียวนี่ ใช่ไหมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปฟัง ผู้ที่เข้ามาปฏิบัติธรรมที่นี่นะครับ
บางคนมาจากกรุงเทพก็มีนะฮะมาหลายจังหวัดด้วยนะครับ หลายคนบอกเหมือนกันว่ามาปฏิบัติธรรมที่นี่เนี่ย
อยู่ที่นี่แล้วดีหลายอย่าง อยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้แล้วสงบ ค่ะ
บางคนบอกว่าไปมาหลายวัดไม่เหมือนที่นี่เลยนะบางคนเคยเจ็บเคยป่วย
ไปหาหมอไปรับยามากินเป็นประจำแต่พอมาปฏิบัติธรรมที่นี่นะ
คุณรัชพร ได้ฝึกสมาธิดำน้ำอะในถังอะ ค่ะ
โรคนี่หายเลยนะ ไม่ต้องกินยาเลยนะ เขาเป็นโรคอะไรอะ
คือหมอนัทไม่ไปแล้วมานี่ดีกว่านี่นี่หายเลย

อยากรู้มันก็ต้องลองปฏิบัติกันดู ใครพูดก็ไม่เท่ากับที่ตัวเองปฏิ
ใช่ถูกครับ ใช่ ทีนี้มันเรารู้ว่าจากที่เราต้องรักษาตัวเองมาตลอดระยะ
เวลาหลาย ๆ ปีกับการที่เราต้องกินยาทุกวันฉีดยาแทบทุกเดือน อืม
แต่พอเรามาอยู่ตรงเนี้ยเราไม่ต้องกินยา เกี่ยวกับโรค
ฉีดยา ก็หลายโรคอยู่นะ
ไหนจะเป็นทั้งไทรอยด์ โรค เลือด แล้วก็เพิ่งตัดมดลูกทิ้งได้ปีกว่า

ไม่หาหมอเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าร่างกายเรา

ของคุณพี่ผู้หญิงคนนี้คนเดียวนะฮะ

เธอบอกว่ารู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงขึ้นก็เลยไม่ไปหาหมอแล้ว

ชาวบ้านในหมู่บ้านกอกหวานนะครับในพื้นที่นะครับ
หลายคนบอกว่าแต่ก่อนเคยไปทำบุญที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ
แต่ตอนหลังเนี่ยพระที่นี่แล้วก็ลูกศิษย์ที่นี่ที่ปฏิบัติธรรมที่นี่
ได้ย้ายไปตั้งสำนักที่จังหวัดนครราชศรีมา แล้วก็ย้ายกลับมา
ก่อนหน้านี้ไม่ใช่แบบนี้ พอย้ายไปโคราชแล้วย้ายกลับมาเนี่ย
ทีนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วการสอนก็ดูผิดเพี้ยนไปแล้วนะ
ตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเลยไม่เข้าสำนักสงฆ์แห่งนี้อีกเลยฮะ

ไม่เคยไปจ้ะอยู่แต่วัดทำแต่บุญวัดนี้จ้ะ.

เป็นเรื่องที่ปฏิบัติถูกต้องไหมอย่างเงี้ยทำถูกไหม?
แต่พูดไปก็มันไม่ถูกหรอกจ้ะ
แต่ก่อนดีนะหลวงพ่อเดี๋ยวนี้ไม่รู้บอกไม่ถูกเลยว่าไงจ๊ะ
เมื่อก่อนนี้ดียังไงสอนดีอะไร สอนดีแบบค่ะ
นี่แบบ พูดก็พูดตัวเราพูดตามตรงนะเนาะจ้ะอืม
มันงมงายไงก็คือพาพวกคนไป
แล้วก็มีการ สอนไม่ถูกหลัก สอนไม่ถูกหลัก
แล้วก็มีการสั่งสอนว่าไม่ต้องทำบุญที่วัด

ก็คือเรื่องนี้ผมก็เลย ไม่ค่อยชอบ
ความคิดของผมว่าไม่ถูกหลักเพราะว่าศาสนาพุทธไม่ได้
เป็นการเสพกามในวัดและเสพเมถุน
เพราะว่าไม่งั้น รัฐอื่นก็เอาเยี่ยงอย่าง
มาดูความคิดเห็นจากพระสงฆ์กันบ้างดีไหมคะว่าคิดเห็นยังไง
พระมหาภัยวันวันโนนะคะพระวัดสร้อยทองก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเลยบอกว่า
เห็นคลิปนี้แล้วโอ้โหตกใจเลย
พระสงฆ์ในคลิปมาสอนเรื่องเพศศึกษาให้กับผู้ที่มาปฏิบัติธรรม
เพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่หน้าที่ของพระสงฆ์
คนที่มาปฏิบัติเนี่ยเขาต้องมาเรียนรู้เรื่องธรรมะ
ไม่ใช่เรื่องแบบนี้เกรงว่าอาจจะเป็นอันตรายกับผู้หญิงที่มาปฏิบัติธรรมได้ค่ะ
แบบนี้นี่สำนักพุทธต้องเข้าแล้วไหมคะ
ก็วันนี้ตำรวจไปแล้วฮะเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าจะมีการตรวจสอบทางสำนักพุทธอย่างไรเพิ่มเติมนะครับ